อีกไม่กี่วันจะหมดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

ฉันพูดให้มันดูยิ่งใหญ่อีกไม่กี่วัน

แต่จะบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาคุณ

ดราม่าในวงการบันเทิงยังไม่มีจบ

รวบตึงมาให้เลยว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของเรา

เริ่มด้วยดราม่าแบบฉายเดี่ยวกับการช็อปกระเป๋าแบรนด์หรู

ที่ถูกชาวเน็ตจับตามองอย่างหนัก
ถึงขั้นตอนการนำกลับเข้ามาในประเทศ
และถึงแม้จะลงทุนบินไปรับกลับมาด้วยตัวเองแล้ว
ก็ยังไม่วายถูกถามหาใบกำกับภาษี
จนเจ้าตัวต้องทิ้งวลีเด็ดไว้แทนคำตอบ

มินมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจใครก็

กันเพราะจริงแล้วมันก็เป็นของขวัญวันเกิดของมิน

มินก็เลือกที่จะแบบมีความสุขอยู่คนเดียว
ด้านนักแสดงวัยรุ่นสุดจี๊ดปันสุทัศตา

ด้วยเหตุผลที่ว่าไปรับรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับอดีตคนรัก
กลั้นอารมณ์ไว้ไม่อยู่
ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้ออกมายอมรับความผิด
พร้อมมอบบทลงโทษให้กับตัวเอง
รู้สึกผิดกับการกระทำครั้งนี้มาก
มันเป็นอะไรที่แบบชั่ววูบจริง
มันอาจจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับ
ฟังมาแล้วมันทะแม่งทะแม่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็อาจจะไม่จริงอาจจะไม่จริงก็ได้ค่ะ
คือแค่ได้ยินมาก็โพสต์ไอจี
คือเอาจริงหนูก็แบบ
มันก็งงตัวเองตอนนั้นเหมือนกันอะ

หนูคิดว่าหนูก็จะออกจากนาดาวค่ะ อยาก
มาที่โชว์เดี่ยว
ฝ่ายชายกันบ้างกับพิธีกรหนุ่มน็อตอัครนัท
ที่ได้รับบทเรียนสำคัญจากความเลือดร้อนและขาดสติ
ลงมือทำร้ายร่างกายคู่กรณีที่ขับรถเฉียวชนรถมินิคูเปอร์สุดหวง
พร้อมวลีเด็ดว่ากราบรถกู
เป็นเหตุให้ค่ายต้นสังกัดลงดาบฟาดบทลงโทษหนัก
จนตัวเขาต้องเข้าไปพักพิงใจใต้ร่มกาสาวพัส สำคัญ

ประเดิมด้วยเกาเหลาหม้อใหญ่ของวงการบันเทิง

ผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา
ที่ขอออกโรงปกป้องเด็กในสังกัด

ข้อสุดเฉาหลายต่อหลายครั้ง
ทั้งการแชร์พฤติกรรมเรื่องเยอะ
รวมถึงกันไม่กินเส้นกับซุปตารุ่นพี่ชมพู่อารยา
ที่ถูกจับโยงไม่เลิกไม่ราสักที
เราต้องออกมาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราร้อนตัวหรืออะไร
แต่เป็นเพราะเราต้องปกป้องสิทธิ์ของเรา
เราไม่ได้ถามว่าเขาอายุงานเท่าไหร่หรืออายุเท่าไหร่
แต่เราถามว่าหลักฐานอยู่ไหนมากกว่า
ต้องการสิ่งเดียวที่ต้องการคือหลักฐาน

เราก็เป็นคนตรงนี้นะคะก็คงจะได้แต่พูดแต่ว่า

แต่แบบก็ต้องขอบคุณพี่ก้าวที่ออกมามีหลักฐาน

ในวงการนี้นะคะมัน มันต้องเจอเจอทุกคนอยู่แล้ว
มันเป็นวงการที่ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมากค่ะ
มีประเด็นต่างอย่างนี้ใหม่ก็อยู่ตรงนี้ใหม่ไม่ได้หนีไปไหน
ก็ตอบพี่อยู่แล้วอะค่ะ
ตอบทุกประเด็นอยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรค่ะ

ไม่ซีเรียสมันเรื่องธรรมดาของวงการ
เอาที่สบายใจเลยค่ะ ค่ะ
ส่วนที่ยืดเยื้อเรื้อรังอยู่นานหลายเดือน
เห็นจะเป็นปมปัญหาดราม่าที่จอ

ระหว่างมาดามจอมแบ๊วเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
และสื่อเจ๊บุ๋มปนัดดา
เป็นเหตุให้ดารารุ่นพี่ประกาศขอยกทงขาว
เก็บข้าวของย้ายออกทั้งน้ำตา
พร้อมยื่นคำร้องขอเงินคืนเป็นจำนวนเจ็ดหลัก
แล้วเจนนี่ก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะการ

เจนนี่ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินว่า

ล่าสุดก็คือมีการทำคลาสเต้นขึ้นมา

แล้วก็ไม่อยากจะร้องไห้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าดราม่ากัน
ผมไปนั่งกินข้าวกับเขาผมไว้ใจเขาแต่ผมโดนทำแบบนี้
บุ๋มขอยื่นคำขาดอย่างนี้เลยนะคะ
ขอแค่ค่าก่อสร้างมาเถอะ
ขอแค่ค่าก่อสร้างแล้วเราจะขอย้ายออก
ล้านบาทค่าตกแต่งไม่เอาสักบาท
ด้านปัญหาความรักระดับครอบครัวก็มีให้ได้ตามส่งกำลังใจเหมือนกัน
กับการโคจรกลับมาปลูกต้นรักร่วมกันอีกครั้ง
ระหว่างก๊อฟพิชยะและขวัญอุสามณี
ที่แม้จะต้องเจอกับมรสุมลูกโตในช่วงเปิดตัว
แต่ทั้งคู่ก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่าง
มาได้จนมีภาพของทั้งสองครอบครัว
ไปทำบุญร่วมกันให้แฟนคลับได้ชื่นใจ
ปิดท้ายด้วยเหตุการณ์สุดงงส่งท้ายปี
ที่นักแสดงสาวอุ้มลักษณาต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว

ซึ่งถึงแม้เบื้องต้นจะให้การปฏิเสธ

ไล่ขุดคุยเรื่องราวในอดีตอย่างหนัก
ถูกจับตามองในความสัมพันธ์
ที่ถึงแม้จะไม่มีคำให้สัมภาษณ์ของทั้งคู่
แต่งานนี้สาวอุ้มขอยืนยันด้วยภาพที่ยังคงสวมแหวนแทนใจ
ที่นิ้วนางข้างซ้ายอยู่เหมือนเดิมค่ะ คุณคือ Rebellions อะเส้นทาง เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ แล้วคุณ จะไม่พลาด ชมรายการดีๆ